เพราะฉะนั้นนะครับจะได้ไม่ง่วงนอนกันเนอะ
ดูทีวีเพลินก็ส่งข้อความไลน์มาคุยกันได้นะครับ
อะส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันมีเยอะนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด
โอ้โหคุณผู้ชมกลุ่มวัยรุ่นกลางครับ
ยิงปืนโชว์กลางถนนระหว่างหมู่บ้าน
งานนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
Police Police ตำรวจช่วยด้วย
ส่วนเรื่องนี้เป็นปัญหาบ้านใกล้เรือนเคียง
สาเหตุเกิดจากมีการต่อเติมบ้านและเทพื้นบ้าน
ไปดูภารกิจของหมอปลากับวงการสงฆ์ยังไม่หมดครับ
ล่าสุดบุกวัดอีกแล้ว

หลังมีผู้เสียหายร้องเรียนว่าถูกเจ้าอาวาสหลอก
ให้เป็นเจ้าภาพยกช่อฟ้าศูนย์เงินนับล้าน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ส่งข้อความไลน์มาคุยกันหน่อยนะวันนี้ผมบอกเลยไลน์ผมเงียบมาก
มันไม่เด้งดึงตรึ้งเหรอคะ?
ไปเช็คอ๋อยังไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์

งั้นต้องรีบไปจ่ายแต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชม
ส่งข้อความไลน์มาทักทายกันหน่อยนะจ๊ะพ่อจ๊ะแม่จ๋า
ทักทายแฟนประจำหลายท่านนะคุณผู้ชมนะ
หลายคนเนี่ยส่งมาเป็นแฟนประจำเราอ่านทุกข้อความนะคุณผู้ชมส่งมา
อีกเราชอบ เอ้าคุณผู้ชมครับมาดูภารกิจของหมอปลากันหน่อยบุกไปที่วัดอีกแล้ว
คือหมอปลาเขาบอกว่ามีคนมาร้องเรียนบอกว่ามีผู้เสียหาย
คือเรื่องของเรื่องผู้เสียหายคนนี้เขาไปดูดวงกับเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสก็ทักบอกมีกรรมเลยต้องทำบุญสะดอกเคาะอะไรแบบนี้
แล้วบุญใหญ่ต้องทำบุญใหญ่ด้วย บุญใหญ่เลยแล้วบอกว่าโอ้ยโดนหลอก
โอ้โหเสียเงินเป็นล้านหมอปลาเลยบุกไปที่วัด
สุดท้ายไปเจอกับแม่ชีก่อนก็เลยมีการปะทะขาลมกันนิดนึงนะครับ
พูดหว่านล้อมอะ แม่แม่ชีเคยรู้จักคำว่าหลอกลวงไหมครับ ผมถามว่า ไม่มีอะที่นี่ไม่มีคำว่าหลอกลวง แต่ที่อื่นไม่รู้ รู้จักทำไมจะไม่รู้จัก แม่ชีก็ทำบุญเยอะ แล้วถามว่ารู้จักหรือเปล่าล่ะ รู้แล้ว ฮะแม่ชีเก็บอาการเก็บอาการนะจ๊ะอยู่ในชุดขาว นะเก็บอาการหน่อยนะ หายใจลึกๆแม่ชีหายใจลึกๆ
โห นี่เป็นบางช่วงบางตอนนะที่หมอปลาครับปะทะคารมกับแม่ชีที่วัดแห่งนี้
แหมดีนะไม่พาคุณรัตนามาด้วยไม่งั้นแล้วก็โอ้โหยาว
หมอปลาเขามากับเมียเขาแล้วก็ทีมงานเขา
ใช่ค่ะ มาที่นี่เลยครับมาพร้อมกับผู้เสียหายนะครับที่สำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนัก
อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีคือมาที่เนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะมาพบกับพระครูประหลัด
ประคลชศักดิ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นี่แหละและยังเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนัก
คือมาเนี่ยนะมาทวงถามเงินที่บริจาคไปคือที่ผมบอกไปไงว่ามีผู้เสียหายก็บอกว่าบริจาคเงินแล้ว
สุดท้ายเหมือนโดนหลอก เออก็คือผู้เสียหายคนนี้ชื่อว่าคุณกนกพรหนูเรขาหรือคุณเก๋นะคะ
บอกว่าเมื่อวันที่หกมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยพี่สาวถูกเจ้าอาวาสวัดรูปเนี้ย
ดูดวงแล้วก็ทักว่ามีเคราะห์นั่นต้องทำบุญใหญ่เกี่ยวกับที่สูงก็เลยให้ทำบุญเป็นเจ้าภาพยกช่อฟ้า
สร้างวิหารพระนอนไปเลย สูงจริงนะคะ สูงสูงเลย
แล้วถ้าบอกว่าถ้าไม่ทำเนี่ยนะอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับครอบครัว อืม
ประกอบว่าตอนนั้นเนี่ยพ่อกำลังป่วยติดเตียงไงคุณชนะ

รับปากไปว่าเดี๋ยวจะทำบุญมูลค่าถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
ตอนนั้นแค่รับปากนะจนมาในวันที่เจ็ดมิถุนายนนะฮะพี่สาวเขาบอกว่าได้นำเงินสดห้าแสนบาท
พานไปถวายให้ที่สำนักสงฆ์แล้วอย่างนี้ต่อมาวันที่สองสิงหาคม
คือมีแม่ชีฟ้าและแม่ชีสุมาลีอ้างว่าเป็นร่างทรงมาทวงเงินการทำบุญถึงที่บ้านที่กรุงเทพ

บอกว่าไหนรับปากกับพระไว้แล้วถ้าหากไม่บริจาคแล้วก็จะตกนรกนะ
แล้วแม่ชีที่มาที่มาทวงน่ะยังออกอุบายอีกว่าเห็นไหมพ่อนอนป่วยติดเตียงอยู่
เนี่ยไม่ยอมบริจาคกรรมเยอะต้องรีบทำบุญ
คุณเก๋เขาได้ฟังแบบนั้นคือด้วยความที่ว่าคนเรามันจิตใจสภาพใจไม่ดีอยู่แล้วไง

เงินไปอีกหกแสนโดยเลขบัญชีที่บอกมาน่ะเป็นชื่อบัญชีของเจ้าอาวาสนะ
ค่ะงั้นฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยว่ายังไงคะ
จะเป็นบัญชีที่คือเป็นชื่อเจ้าอาวาสแหละพี่เก๋
แต่น่าจะเป็นบัญชีที่ เจ้าวาดเปิดก่อนที่จะมาบวชพระ ถึงเป็นนาย
แต่นี่คือชื่อเจ้าอาวาสเลยแล้วเจ้าอาวาสก็รอเงินอยู่
คือพอพี่เก๋โอนไปปุ๊บเขาจะจ่ายผู้รับเหมาทันที

พอโอนเสร็จก็ก็คือทุกคนก็เหมือนกับคลี่คลายแล้วว่า
ก็มานึกถึงอีกทีนึงบอกพี่ก้อยพี่ก้อยลองลองให้ทางวัดดูส่งรูปมาดูหน่อย
ว่าช่อฟ้าที่เราเป็นเจ้าภาพอะ

ว่ามันสวยขนาดไหนเราอยากเห็นเนอะ
พี่ก้อยก็เลยพยายามติดต่อพระติดต่อเจ้าอาวาส
ท่านก็เงียบไม่ได้อะไรกลับมาไง
จนพี่ก็เลยให้น้องฟ้าเนี่ยค่ะ

ถ่ายรูปไปส่งให้พี่ดูซึ่งดูแล้วมัน
ไม่มีความคืบหน้าไม่มีการก่อสร้างอะไรเลย
นั่นไงเธอเลยรู้สึกว่าโดนหลอกหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นต้องไปถามทางด้านเจ้าอาวาสวัดบ้าง
พระประพลชศักดิ์นะคะท่านยอมรับนะ
ว่าที่สำนักสงฆ์เนี่ยมีการก่อสร้างวิหารพระนอนจริง
แต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยติดเรื่องโควิดไงฮะ
ก็เลยทำให้การก่อสร้างล่าช้าครับส่วนเงินที่ได้รับมาจากผู้เสียหาย
จำนวนหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนั้นท่านบอกมอบให้กับช่างไปแล้ว
แสนหกหมื่นบาทนะ ส่วนเงินอีกสี่แสนบาทนั้น
ถูกลูกของช่างก่อสร้างที่มาบวชนี่ขโมยไป
ซะอย่างนั้นนะคุณผู้ชมแล้วเรื่องที่ให้แม่ชีไปทวงเงินที่บ้านเนี่ย
ท่านยืนยันเลยนะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ช่วงที่ลูกชายเขาเขามาบวชอยู่ที่เนี่ยลูกชายช่าง เขาอยู่ที่เนี่ย คือเขาก็ทราบ
ว่าจำนวนเงินนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็คือเขาขโมยเงินส่วนนี้ไปซึ่งมันเป็นปัญหาภายใน ครับไม่หลวงพี่เข้าใจแต่ ประเด็นนะวันนี้ที่ผมมาเนี่ยคือผมอยากมาสามสอบถามข้อเท็จจริงกับหลวงพี่ว่าจริงไหมที่หลวงพี่ไปทักครอบครัวเขาว่า ต้องว่าต้องทำบุญสูงแล้วเขาแล้วเขาก็ต้องทำ บัญชีวัดแต่ทำไมมันเป็นบัญชีชื่อนายอะครับ คือใครครับ อ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อบัญชีนายประพลศักดิ์ คืออาตมาเองเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบัญชีเนี่ย

ก็นั่นสิคะ บุกมาถึงที่วัดก็ยังเจรจากันไม่รู้เรื่อง
ผู้เสียหายจึงขอให้ทางเจ้าอาวาสเนี่ยเอางี้เดินทางไปที่สพสวนพึ่งเลย
ไปเจอตำรวจด้วยกันไปเจรจาขอเงินคืน
พร้อมกับแจ้งความกับแม่ชีสองคนที่ไปทวงหนี้ด้วย
แต่อย่างนี้ไปรอที่สพนานตั้งสามชั่วโมง
เจ้าวัดก็ไม่มาไม่มีใครมาตามนัดหมายเลย

นอกจากนี้ผู้เสียหายก็ได้โทรศัพท์ไปหาแม่ชีฟ้าที่มาทวงเงินอะ
แต่กลับอ้างว่าตนเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
อย่างนั้น เอาบอกแม่ชีก็เป็นผู้เสียหายเหรอ
อ้าวแล้วแม่ชีบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินดังกล่าวด้วย
หมอปลาว่ายังไงล่ะทีนี้ หมอปลาเชื่อเลย
เรื่องนี้มีผู้ที่รู้เห็นเป็นใจมากกว่าหนึ่งคน
และมีผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออีกหลายราย
อยากให้คนที่ตกเป็นเหยื่อเข้ามาร้องเรียนได้เลย
เพื่อมาเอาผิดกับกลุ่มของคนที่มาก่อเหตุ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวงการพระพุทธศาสนานะ
เพราะว่าเงินทำบุญเนี่ยก็เป็นเงินบริสุทธิ์ไง
แล้วก็อยากจะเห็นการที่ได้ทำนุบำรุงศาสนา
แต่ทำมาเป็นปัญหาซับซ้อนกันแบบนี้
ไม่สบายใจเลยจริงนะอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ค่อยสบายอกสบายใจ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
เพราะว่ามีวัยรุ่นค่ะโชว์โชว์ยิงปืนกลางถนนอะ
แล้วชาวบ้านเขาบอกอุ้ยใครจะกล้าผ่านแถวนั้นเดี๋ยวโดนลูกหลง
เลยไปแจ้งตำรวจปรากฏว่าตำรวจบอกว่า
ไม่มีผู้เสียหายทำอะไรโจกลุ่มนี้ไม่ได้ค่ะ
โอ้โห มายิงอย่างเงี้ย ยิงแบบเนี้ย

แล้วถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเนี่ย เอาผิดไม่ ได้เหรอแบบเนี้ยโอ้โห ดูค่ะ
มันคือน่ะถ้าเกิดมีหลักฐานแบบนี้มันน่าจะได้นะ
กรณีอย่างน้อยก็คือพกปืนไปในที่ทางสาธารณะยิงปืนที่ไม่มีเหตุอันควรถูกไหม
ถูกต้องคุณแม่นกฎหมายมากคุณชิสา ฟังบ่อยอ่านบ่อย
อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
เพราะเห็นเขาบอกว่าไปคุยกับตำรวจคืออย่างนี้
ชาวบ้านเขาบอกให้เราฟังอีกทีนะบอกว่าไปแจ้งตำรวจแล้ว
บอกตำรวจทำอะไรไม่ได้เรื่องของเรื่องเขากลัว

หรือแจ้งความนะจะโดนวัยรุ่นกลุ่มนี้ปลาระเบิดปิงปองใส่บ้าน
ไปข่มขู่เขาอีก ไม่ก็ยิงปืนใส่อีกกับคุณชนะ อ้าวอย่างที่ผมบอกเลยฮะ
ชาวบ้านนะฮะเขาบอกว่าเคยไปแจ้งกับตำรวจที่นี่นะครับ
ก็คือโรงพักดงครั่งใหญ่ แล้วอย่างนี้ตำรวจเนี่ย
เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกก็ส่งสายตรวจออกมาดู

เอางี้พอไปแจ้งตำรวจออกมาไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้มันก็รู้

แล้วอย่างนี้ก็ไม่รู้จะไปเอาผิดกับมันยังไง
ก็คือเราไม่ได้เห็นความผิดทันที
ความผิดซึ่งหน้าที่คุณตำรวจเขาจะจับได้ใช่ไหม
เออแล้วก็ไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับมันด้วยอย่างนี้
เอางี้ละกันวอนละวอนสื่อช่วยเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วกัน
เผื่อคุณตำรวจจะแบบว่าลงพื้นที่บ่อยครั้งกว่านี้
มันลักษณะมันเหิมเกลิมเหิมเกลิมยังไง
ก็ถ่ายคลิปแล้วไปลงในโซเชียล
นี่ไงท้าทายกฎหมายท้าทายคุณตำรวจจริง
แต่ถ้าหากหลักฐานคลิปนี้มันเป็นหลักฐานที่ทำให้จับกลุ่ม
หรือเอาผิดได้ดิฉันว่าอยากจะให้คุณตำรวจพิจารณาหน่อย
เพราะชาวบ้านเขากลัวไงนะอยู่ไม่เป็นสุขเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องของบ้านใกล้เรือนเคลียงบ้านเพื่อนบ้านนี่แหละ

ไม่อยากให้มีนะให้ดูกันอย่างนี้จะได้มาช่วยหาทางออกกัน
คือเรื่องของเรื่องบ้านใกล้เรือนเคียงเขาต่อเติมบ้านเทปงเทปูนกันสุดท้าย
เกิดความไม่พอใจแล้วใช้กำลังกันเลยอะครับ

อ๋อ
พูดอะไรกันแต่มีการใช้กำลังแบบนี้เนี่ยเอาบอกตรงก็ไม่ได้นะ
เราเห็นจากคลิปผู้ชายตบผู้หญิงคุณชนะ
อืมเอาแต่อย่างนี้ละกันจะเล่าให้เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตามภาพที่เห็นนะฮะ
ก็เป็นการฉุดกระชากไปมาเพราะเริ่มมีการลงไม้ลงมือกันแล้วใช่ไหม
มีการโต้เถียงอะไรกันบางอย่างคลิปนี้ถูกแชร์บนโลกออนไลน์
โอ้โหปรากฏว่าตอนนี้นี่ดังมาใหญ่แล้วถูกแชร์กันไปเยอะ

เพื่อความชัดเจนนะทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งค่ะ
ไปคุยกับทั้งสองฝ่ายถึงเหตุการณ์
และที่มาของการกระทบกระทั่ง

ผู้หญิงที่ถูกตบเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
แล้วก็อาศัยอยู่บ้านติดกันเนี่ยเขาจะต่อเติมบ้าน
แล้วก็เทพื้นหน้าบ้านรวมถึงทำโรงรถด้วย
ก็เลยทำให้ภรรยานะคะภรรยาของตัวเองเนี่ยเดินมาแจ้งล่วงหน้า
คือเหมือนกับว่าให้ภรรยาเนี่ยมาบอกนะคะมาบอกล่วงหน้าหน่อยว่าจะมีการต่อเติมบ้าน
ตัวเธอเองคือผู้หญิงที่ถูกตบเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะ
แต่ขอว่าอย่าทำในวันเสาร์วันอาทิตย์เพราะว่ามันเป็นวันพักผ่อนไง
ตัวเธอเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานแล้วเห็นเพื่อนบ้านเนี่ยเทพื้นปูน
เธอก็บอกว่ามันรู้สึกตังหงิดตังหงิดมันเลยโมโหไงก็เลยเดินไปต่อว่าลักษณะเหมือนพูดจาไม่ลงไม่ลงรอยกันแล้วล่ะ จากนั้นโดนตบเข้าไปแบบเนี้ย เอาแต่สักพักเหมือนตัวของผู้ชายเนี่ยเขาจะคิดได้เหรอแ ต่ เมื่อสายไปแล้วไง ลงมือตบไปแล้วอะครับ คือคนที่โเออ อุ๊ย เอ อ ก็ตบไปแล้วอะค่ะ ดนทำร้ายนะผู้หญิงคนนั้นบอกยังไงก็ไม่ยอมต้องไปแจ้
ความแล้วจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วย อืมเนี่ยคุณผู้ชมส่วนในโบ้ผู้ชายคนนี้นะคะอายุห้าสิบปีเขาบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะช่างมาเทพื้นปูนยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ เอ๊ะจะทำต่อก็กลัวว่า อืม ครับ
จะรบกวนเพื่อนบ้านก็เลยบอกช่างให้เลิกทำก่อนแต่ระหว่างที่ตัวเขานี่นั่งกินข้าวอยู่นะเพื่อนบ้านคู่กรณีนั่นแหละก็มาเรียก
คนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะฝ่ายคู่กรณีก็ตะโกนด่าไม่หยุด คุณ โบ้ผู้ชายเนี่ยเขาก็เลยโมโหไงฮะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ยังไม่เคยด่าเขาเลย อีกอย่างหนึ่ง โมโหหิว กำลังกินข้าวมาขัดความสุข โอ้โหแบบนี้ทนไม่ไหวก็เลย อืม โอ้ เหรอ เออแล้วยังไง ยังไง ออกกำลังกินข้าว โอ้ย
ก่อเหตุไปดังกล่าวนั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกอะครับไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรก็ตามนะ
ค่อยพูดค่อยจาพูดกันดี
ตอนแรกก็เหมือนคุยกันดีตกลงกันได้ไง
เพราะสุดท้ายมันไม่ได้จบลงแค่เรื่องเทปูนหน้าบ้านแล้ว

จบที่โรงพักนี่ไงมีการไปแจ้งคงแจ้งความ
จบที่โรงพยาบาลด้วยเหมือนกันไปรักษาตัวกินยากันไป
หลังจากนี้สิเป็นห่วงความสัมพันธ์
ต้องอยู่บ้านติดกันจะมองหน้ากันติดไหมอะ
ยังไงเพื่อนบ้านก็ถือว่าเป็นมิตรที่ดีต่อกัน
เกิดมีอะไรก็คือจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาใช่ไหมคุณ

แต่เรื่องนี้สิคะก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ที่อยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครขอนแก่นเหมือนกัน
เปิดเพลงดังแล้วเปิดตอนหลังเที่ยงคืน
คืนคนกำลังนอนนะคุณชนะ ก็ลุกขึ้นมาเต้นเลยมั้ง
ไม่สิคุณเต้นมันไม่ได้
เขาบ้างเขาบอกเขาจะหลับเขาจะนอนเขานอนแทบไม่ได้เลยอะ
ก็เลยตัดสินใจอัดคลิปโพสต์ลงโซเชียลไปเลยค่ะ

มันสนุกสนุกไม่ได้แล้วมั้ง

นี่ขนาดถ่ายจากที่บ้านตัวเขาเองนะ

แล้วคุณคิดดูคนที่อยู่ในผับในร้านเนี่ย
หูอื้อไปแล้วมั้ง หูอื้อหูดับไปแล้วหรือเปล่า
เอาจริงคนที่ไปเที่ยวก็สนุกแหละ
แต่อย่าลืมว่าคนที่อยู่แถวนั้นน่ะ
บ้านอื่นที่เขาจะหลับจะนอนเขาไม่ได้สนุกด้วยนะคะ
เนี่ยคนที่เขาโพสต์คลิปเขาบอกว่า
แม้จะปิดกระจกทุกบานปิดทุกอย่าง

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านนะครับ
ที่อาศัยอยู่ริมถนนประชาสำราญตำบลในเมือง

แล้วเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับร้านอาหาร กึ่ง ผับแห่งนี้ เทศบาลนคร ขอนแก่น

ชาวบ้านบอกว่าได้รับผลกระทบจากร้านที่เปิดเพลงดังมานานแล้ว
สักกี่ปีได้ปีสองปีเหรอ

โหทนมาเป็นสิบปีเลยเหรอ
แล้วเขาบอกว่าช่วงโควิดสิบเก้าแพร่ระบาด
สถานที่ที่ประกอบการแถวนี้
ส่วนใหญ่ก็ปิดตัวลงใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นช่วงที่เขามีความสุขที่สุด เขาไม่ได้ให้เที่ยว

แต่พอกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
โอ้โหทีนี้เปิดตึบตึบเลย

นอนนี่ต้องลุกขึ้นเต้นเข่าเข่านี่ขยับเลย
เรื่องของเรื่องน่ะเหมือนกับว่าทางร้านน่ะ
เขานำเครื่องขยายเสียงออกมาตั้งนอกอาคารอีก
เอามาตั้งนอกเอาดูดูนะ

แล้วกำลังอิติปิโสพักขวะอาจารย์อาจารย์อาจารย์

กระทบการใช้ชีวิตของชาวบ้านมากนะคะ
กำลังสวดมนต์แล้วอย่างนี้ใครจะสวดมนต์ได้ล่ะ
แบบนี้ชาวบ้านเขาก็เลยไปร้องเรียนหน่วยงาน
แล้วก็ไปร้องหลายครั้งแล้วนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็บอกว่ายังแก้ปัญหานี้ไม่ได้

เขามีอาการหูข้างขวาดับเมื่อปี

ฟังเสียงดังทุกวันพักผ่อนไม่พอแล้วก็เครียด

เนี่ยเขาก็รู้สึกทุกข์ใจมาก อาการหูดับไม่ใช่เรื่องเล่นนะ

เอางี้ครับทางตำรวจได้ออกตรวจร้านดังกล่าวแล้วนะ
แล้วก็พบว่ามีการลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลภายในร้าน
และผู้ดูแลร้านเนี่ยก็ยอมรับว่าขายจริง
ยอมรับเลยว่าทำจริง

ตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ดูแลร้านไปดำเนินคดีฐานฝ่าฝืน
หรือเป็นการฝ่าฝืนประกาศของทางจังหวัดขอนแก่น
เรื่องของมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโควิดสิบเก้านั่นเองนะครับ

ต้องยอมรับและเข้าใจกันตรงนี้ก่อนกับสำหรับสถานประกอบการต่าง
เพราะว่าแต่ละที่แต่ละจุดเนี่ยเขาจะมีมาตรการที่มันไม่เหมือนกัน

แต่ละจังหวัดก็จะมีมาตรการต่างกัน
ยังไงก็คุณตำรวจลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
ดูแต่ละข่าวมันช่างหนักหน่วงซะละเกิน

คุณลุงสุดฮากับคุณหลานสุดกวน

ดูซิว่าเขาคุยกันน่ารักขนาดไหนครับ

ม อ้อ นึกว่าตงกระเทยเถ่ากระเทยเถ่า

เฮ้ย

ลุงอะไรนะลุงกระเทยเถา

ใช่ไงคุณมันจะไปหาว่าเป็นการแบบว่าบูลลี่ได้ยังไง
แต่ว่าเนี่ยลุงกับหลานเขาสนิทกัน

โอ้ยแต่ก็นั่นแหละมันเป็นความสนุกของในครอบครัวเขานะ
ใช่ เขาไม่ได้มาทำแบบนี้เพื่อให้ใครไปลอกเลียนแบบไปทำตามนะ
อ้าวนะต้องดูดีจะแซวจะอะไรใครคือสำคัญที่สุดคือการละเทศะ
อ่าถูกต้อง นี่ในจังหวะที่เขาคุยกันสนิทกัน
ก็เลยทำแบบนี้ได้แต่อยากจะสนุกเพิ่มเติม
ไปดูเอาได้ในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าลุงป้าต๋อง อันเดอร์สกอร์หนึ่งห้าเก้า
ดิฉันชอบชื่อคลิปติ๊กต๊อกเขาลุงป้าต๋องเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทั้งลุงทั้งป้าเลยนะคะไปดูเรื่องราวของสามีภรรยาคู่นี้คุณชนะ
ว่ากันว่าเกิดเหตุการณ์แม่ตะเคียนแฝงร่างภรรยาเออและทางสามีเนี่ยนะคะ
เขาก็เป็นห่วงนะคะเลยมีการฝากเตือนสามีอืม
เตือนสามีอะไรบ้างไปฟังหน่อยค่ะ
ใช่เมีย มึงเป็นใครอะ คือเจ้าแม่ตะเคียน คือใครอะ จะมาเตือน
อย่าไปด่าเมียมันมากนัก เทศกาลก็ซื้อของขวัญให้มันบ้าง
ไม่ใช่ใช้มันทำงานอย่างเดียวเมียเองมันเป็นคนดีนะ
แต่เสียทีที่มันได้เองเป็นผัว
ข้ามาเตือนแค่นี้แหละ โอ้โห
แม่เหรอเจ้าแม่มาเตือนเหรอ ใช่ค่ะ
แล้วพอเจ้าแม่พูดจบก็ออกจากร่างผู้หญิงคนนี้ก็เป็นลมล้ม
เจ้าแม่ว่ายังไงบ้าง เจ้าแม่เนี่ยนะบอกเป็นชุดเลยคุณชนะ
บอกว่าเมียคนนี้เป็นเมียที่ดีเวลาถึงเทศกาลก็ต้องมีของขวัญให้ด้วย
เออแล้วอย่าไปใช้งานเมียมากนักคือบอกทุกอย่างเตือนสามีทุกอย่างนะคะ
ว่าให้ทำดีต่อเมีย โชคดีโชคดีนะที่เจ้าแม่ออกจากร่างไปก่อน
ทำไมอะ เอ้าคุณสามีเห็นท่าไม่ดีแล้วไง
ถ้าเกิดว่าเจ้าแม่ยังอยู่ในร่างของเมียแล้วก็ ทำไม
เดี๋ยวจะไปเอามีดหมอมาแทงให้ยับเลย แทงไปแล้วก็พูดไป จะออกไม่ออก โอ้ย
คุณทำไมโหดอะคุณชนะ ไม่ได้หรอกปล่อยเข้านานกว่านี้ไม่ได้
คือเป็นห่วงเมียแหละ โอ้โห โอ้ยบ่นยับเลยเนี่ยดูดิ
คือมันก็คุ้นเนอะเหมือนเป็นเรื่องยังไงแบบเอ๊ะทำไมคุ้นอะ
มันคุ้น เออมันเป็นเรื่องจริงที่แบบเมียอัดอั้นตันใจเลยให้แม่ตะเคียนช่วยบอกให้อย่างนี้ป่ะ
ว่าไม่ใช่เจ้าแม่ตะเคียนหรอก เมียนี่แหละ เป็นใครอะ
เมียพูดเองเลยใช่ไหม ขอบคุณติ๊กต๊อกคุณกิตติไฮโดลิกด้วยนะคะ ใช่ใช่ใช่เจอมีดหมอเหรอ
คุณเนี่ย ยังไม่จบนะ เอามาดูเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
เสียงแตรเนี่ยมันแปลได้หลายความหมาย จริงนะ
แต่อย่างนี้อย่าเข้าใจความหมายอะไรผิดเลย

แต่เรื่องของเรื่องมีผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาขับมอเตอร์ไซค์แล้วเขาได้ยินเสียงแตงจากด้านหลัง
ไม่แน่ใจว่าเตือนใครแต่ตัวเขาได้ยินแล้วเขารู้สึกฉุนมากเลยครับ

เนี่ย บีบแต่ทำไม

แล้วเกี่ยวอะไรคุณแล้วคุณปาดหน้าผมทำไมล่ะ

โอ้โห
คือบอกไว้ก่อนนะเอาพูดกลางนะ
ใจเย็นเถอะครับอากาศมันร้อนพออยู่แล้ว
เข้าใจนะการบีบแต่แล้วเท่าที่ผมได้ยินนะ
ก็บีบไม่ได้บีบแบบแป๊ดยาวคือบีบแบบปิดๆเพื่อให้รู้
ถูกไหมก็เตือนกันอะเนาะนี่เห็นไหมอย่างที่ผมบอก
คนนั้นได้ยินเสียงแต่แล้ว คุณเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้ไม่ดีนะ
โอ้โห ใช่ไหมแบบเหมือนกับว่าขับมอเตอร์ไซค์มา
เพื่อจะเบียดเบียดให้เขาชน แล้วพอจอดเพื่อเจรจาคุยกัน
กลายเป็นว่าที่ทำแบบนั้นผู้หญิงคนนั้น โมโหเพราะเสียงแต่ โมโห โอ้ย
เป็นเสียงแตรที่คนที่เขาบีบเนี่ยบอกไม่ได้บีบใส่มอเตอร์ไซค์ด้วย
ก็บีบใส่กระบะแต่อย่างที่คุณชนะบอกเสียงแตรเนี่ย
บีบทีมันก็ไม่รู้ระบีบใส่ใครอะ ใช่เพราะฉะนั้นนะครับ
ให้มันจบง่ายที่สุดเลยนะถ้าคุณได้ยินเสียงแตร
จงคิดเอาไว้ว่ามันคือการเตือน มันคือความหวังดี ใช่ เป็น
ผมอาจจะเป็นคนโลกสวยนะแต่แต่ถ้าคิดว่าเป็นแบบเป็นเรื่องของความหวังดีอะ
มันจะไม่มีปัญหาเลย ไม่แต่ถ้าคิดอย่างนี้เห็นด้วยกับคุณ
คือคิดไปในทางดีไปแล้วเราสบายใจ
แต่ถ้ายิ่งเราฉุนเฉียวคิดว่าอุ๊ยทำไมเขามาบีบแต่ใส่เรา
จะยิ่งโมโหมันจะเหมือนเป็นการยั่วโมโห
เพราะฉะนั้นบนท้องถนนเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายอยู่แล้ว
อย่าไปหาเรื่องอย่าไปเอาเรื่องปวดหัวใส่ตัวเราเลยนะ

ผมเคยเจอเหมือนกันบีบแต่ใส่ผมว่าผมขับรถไม่ดีไง
ผมก็จอดข้างทางแล้วเขาก็ขับแล้วเขาก็ขับผ่านมาแล้วเขาก็แบบเปิดกระจกบอกผม
ผมก็คิดว่าเขาห่วงใยแล้วก็บอกว่าเปิดกระจกมานะแล้วพูดว่า
เออขับรถอย่างนี้ระวังตัวนะ

นี่เป็นที่มาของการขับรถอ่านั่นแหละดีแล้ว

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
ค่ะมาค่ะ
กลับมาในเบรกนี้ยังฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุนะ

ผมอยากให้ระวังจริงเพราะบางครั้งบางครามาแบบไม่ทันระวังนะ
แล้วอุบัติเหตุที่มันมาข้างหน้าเนี่ยคือรถจักรยาน
ตัดหน้าปุ๊บโอ้โหเกิดอุบัติเหตุแบบนี้น่ากลัวครับ
เนี่ยครับอุบัติเหตุมันมาแบบนี้

คือผมเชื่อว่าคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซคันนี้เขาก็ระวังแล้วนะ

แต่ระยะมันประชิดแล้วจักรยานโผล่มาจากจุดอับสายตาก็คือมีรถเก๋งบังอยู่

พอป๊ะเจอกันเท่านั้นแหละเห็นไหมล่ะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่บริเวณหน้ามัศยิตสบารังตะบนสบารังอำเภอเมือง

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้โอ้โหเกิดขึ้นก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเจ็บนะคะ
แต่ก็ถือว่าน้องเนี่ยยังโชคดีแหละนะคะไม่เจ็บหนัก
แต่เรื่องนี้ผู้ปกครองต้องมีส่วนในการรับผิดชอบเหมือนกันนะ
โอ้โหก็คือเรื่องของเรื่องเอานี้ต้องช่วยกันดูแลนะ

เด็กเนี่ยปั่นจักรยานทางถนนแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นนะ
เออเนี่ยค่ะมันเป็นถนนเมนเหมือนกันนะถึงแม้จะไม่ใช่ถนนใหญ่
แต่ว่าก็เป็นถนนสัญจรสายหลักเหมือนกัน

เนี่ยค่ะทำให้รถคนอื่นที่เขาก็ขับมาไม่ทันระวังเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้

ค่ะภาพของการเต้นสุดพริ้วของหนูน้อยคนนี้
ไปดูซิว่าพริ้วน่ารักขนาดไหนข่าวเย็นไทยรัฐ
รออยู่กับรายการต่อไปต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ